ไฟลายปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษ Elegant Series นุ่มหอมยาวนานไร้กลิ่นอับชื้น
สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ อะแน่นอนฮะ ให้เยอะ
กลับมาเจอกันเดี๋ยวสักพักเราคงจะต้องคุยกับคุณหนุ่มกัญชัย ครับ
ใครถูกเอ้ยแม่น้ำหนึ่งให้แม่นไม่แม่นงวดนี้ แม่นฮะอ๋อ
แต่ก็ไม่ตรงเหมือนครั้งที่แล้ว ใช่ไหม ถ้ามโนว่าแม่นก็แม่น ใช่ ไม่ไม่ตรง
แต่มีคำว่ามีเลขสองสี่ใช่ไหมครับผมมีเลขสองสี่อยู่แต่ก็
นั้นไม่มีสองสี่นะคะที่เขาจุดเขาจุดทูปเลขเบอร์อะไรสองสี่
แต่ในรางวัลทั้งหมดที่ออกมาเดี๋ยวลองขึ้นมันไม่มีสองสี่ไง
อ๋อเนี่ย แต่มันแต่มันเป็นรางวัลที่หนึ่งนะคะ มันเจ็ดห้าสอง
รางวัลที่หนึ่งเนี่ย เออแต่รางวัลที่หนึ่งเลขท้าย เลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง
ไม่มีในลอตเตอรี่ไง มันคือตรงนั้นนั่นแหละ ถูกต้อง อ่าฮะ ซึ่งความจริงก็ถือว่า
แม่นแต่คนถูกกับเราเยอะคุณแม่เก้าสู่ปีที่เจ็ดค่ะ
ขายเลขศูนย์เจ็ดศูนย์เลขท้ายสอง คนไลน์มาขอบคุณใหญ่เลย เจ็ดศูนย์
โอ้ตายแล้วเป็นโชคดีจริง เมื่อเช้าคนฟังวิทยุขึ้น
แม่นเนี่ยถูกต้องเขาฝันแม่นมาสองงวดแล้วนะฝัน
ว่าตัวเองเนี่ยหนีไปที่ชายแดนแล้วก็ไปประเทศจีนแล้วไปโดนจับ
ไม่ใช่หรอกอีพุทธดูซีรีส์เยอะไป ไม่มีถ่ายละคร อะ
เราไปกันที่ตอนนี้นะฮะที่จังหวัดตราดแน่นอนว่ามีคนถูก
รางวัลที่หนึ่งตอนนี้ก็เริ่มมีเข้ามาแล้วเขาเรียกว่ารวยพลิกชีวิตเลย
เขาเป็นนุ่มโรงพยาบาลเขาสมิง ถูกหกล้านฮะยิ้มว่ารับเป็นเศรษฐีใหม่เลยจริง
นะครับอย่างที่บอกว่าก็มีคนถูกมา
เขามาจากจากเฟซบุ๊คตลาดเทวีตลาดเทวีนะฮะ
เขาโพสต์ภาพผู้ชายโชคดีคนหนึ่งซึ่งกำลังนั่งยิ้มอารมณ์ดีเลยนั่นน่ะ
นายกนิ้วโป้งยืนยันความเฮงหลังจะเป็นผู้โชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ครับ
ตราดอีกแล้วรางวัลที่หนึ่งหนุ่มโรงพยาบาลเขาสมิงตำบลแสนตุ้งอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดถูกรางวัลที่หนึ่ง
กรกฎาคมหกล้านบาทอันนี้คือก็ถูกไป
ล่าสุดก็มีคนเข้ามาอีกนะฮะเป็นเศรษฐีใหม่อันนี้สิบสองล้าน

ล้านเนี่ยนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะสิบสองล้านล่าสุดจริง
สุโขทัย ปรับปรับรับโชค
สุโขทัยถูกรางวัลที่หนึ่งจำนวนสองใบรับเงินไปสิบสองล้านบาทนะฮะ
และผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็นำลอตเตอรี่มาลงบันทึกประจำวันทาบกอง
ตำรวจตบมือกันยิ่งกว่า นึกว่าตำรวจถูกกันเองโอ้ยดีใจกับคนที่ถูก
เป็นหน้าเป็นตาให้หมู่บ้าน สิบสองล้านจากสุโขทัย
ตอนนี้ก็รายงานเข้ามาขนาดนี้แล้วนะครับครับผม
อ้าวกลับมาเดี๋ยวเราจะไล่เลี่ยงกันไปเรื่องประกัน
ล้านนี่ไง เป็นผู้ใหญ่บ้าน สุโขทัย อ่าฮะ
นะฮะตำรวจตำรวจดีใจกันใหญ่เลยครับ
ซื้อประกันกันไว้ไหม ซื้อสิครับ ซื้อค่ะ
แต่ไม่ใช่ทุกประกันเพราะวันนี้ เพราะว่ามี เหตุการณ์ปุ๊บอืมของ

ประกันภัยก็เข้ามาเขียนบอกว่าของเรายังคงจ่ายเงินเหมือนเดิม

แต่แน่นอนวันนี้เดี๋ยวให้เมย์ค่อยเล่าไปแล้วกัน

ว่าวันนี้วิกฤตโควิดเดี๋ยวก่อนที่เมย์จะบอกจำนวนตัวเลข
วันนี้คุณเจอกับตัวแล้วใช่ฮะเมื่อเจอกับตัวกับตอนอ่านข่าวความรู้สึกมันต่างกันไหม
มันต่างกันครับมันเหมือนกับเรา เรารับรับตั้งตัวไม่ทันนะมด
คืออันนี้เป็นญาติของทางเป็นน้าของแฟนก็คือติดโควิดมาเสร็จเรียบร้อยเนี่ย
แล้วก็พอไปตรวจที่โรงพยาบาลก็ตรวจเป็นบวกโพสทีฟบวกเสร็จแล้วเนี่ย
ก็เอ็กซเรย์ที่ปอดก็เชื้อลงปอดไปที่ด้านขวามีมุมเล็กน้อย แล้วโรงพยาบาลก็บอกว่าตอนนี้เนี่ย
เตียงเต็มมากวิกฤตมากก็ให้กลับไปรักษาตัวที่บ้านก่อน
ผ่านไปแค่สองวันมดตอนนี้ปอด คือมันกินปอดไปเยอะแล้วตอนนี้เนี่ย
ล่าสุดเมื่อเช้านี้เพิ่งได้ เตียงนะครับก็ต้องเข้าไปห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลก่อน
ซึ่งเตียงที่ห้องไอซียูข้างบนก็ยังไม่มีตอนนี้นอนอยู่ในแผนกฉุกเฉิน
แล้วก็ค่าออกซิเจนเนี่ยเหลือแค่สามสิบ สามสิบนี่คืออัน คืออาการก็หนักเลยหนัก
หนักมากแล้วที่สำคัญคือคุณหมอบอกว่าจริงแล้วเนี่ยคือสามสิบเนี่ย
เป็นห่วงมากเพราะอาการโคม่าแล้วก็โชคดีที่แบบว่า พี่เช้าเนี่ย
ได้ติดต่อไปทางคุณหมอแล้วคุณหมอก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะใส่เครื่องช่วยหายใจให้นะ
คุณยอมรับไหมยินยอมไหมพี่เขาก็บอกว่าช่วยเต็มที่เลยครับ
ก็เลยรู้ว่าตอนนี้มันวิกฤตมากจนที่แบบมันเตียงมันไม่มีแล้ว
คุณหมอก็เหนื่อยทุกวินาที เตียงอะมันไม่มีมานานแล้วแต่คราวนี้เขาบอกว่า
ไอ้จุดที่แบบว่าใครจะได้อยู่ต่อใครจะได้ไปอะ
เกิดขึ้นแล้วจริงจริงฮะใช่อันนี้อันนี้เป็นเคสที่คุณเจอกับตัว
เจอกับตัวปกติคุณนั่งอ่านข่าวคุณรู้สึกไหมล่ะก็เฉย
วันนี้คือแฟนร้องไห้ทั้งวันแล้วก็เหมือนกำลังจะสูญเสียเพราะว่า
เขาจะให้เซ็นใบที่แบบยินยอมแล้วอะ ไม่รับการรักษา ไม่รับการรักษาแล้ว
แต่เราก็ยังยื้อว่าแบบอย่าพึ่งได้ไหมอย่าพึ่งได้ไหมอะไรอย่างนี้
ขอให้แบบว่าให้แบบช่วยได้เต็มที่ทางโรงพยาบาลแล้วคุณหมอเขาก็
เขาก็สปีริตมากก็บอกว่าดิฉันเต็มที่กับทุกเคสเต็มที่กับทุกคน
เพราะฉะนั้นแล้วคุณชาวไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวทางนี้จะช่วยให้เต็มที่เลย
แต่มันวิกฤตมากจริงจริง อันนี้ในขณะที่ใช้ห้องฉุกเฉินด้วยนะ
ไม่ได้ขึ้นไปบนห้องอะไรเลยเพราะว่าไม่มีทั้งหมด เพราะว่าไอซียูเต็มหมดฮะ
ตอนนี้นอนอยู่ในห้องฉุกเฉินอันนี้วิกฤตก็เลยเขาให้เข้าไปฉุกเฉินก่อน
ใช่ครับนะฮะแล้วติดต่อมาสองวันสามวันนะครับ
จะได้เพิ่งจะได้ได้เข้าไปที่โรงพยาบาลเพราะว่าที่โรงพยาบาลเตียงเต็มมาก
วิกฤตมากตอนนี้นะฮะบอกเลยครับคุณผู้ชม ไม่ใช่วิกฤตเฉพาะเตียงนะฮะ
เครื่องช่วยหายใจวันนี้เราต้องไล่ไปเลยว่าแม้กระทั่งถังออกซีเย็นอะ
ก็ไม่มีแล้วนะถังออกซีเย็นตอนนี้ก็ขาดไปหมดแล้ว
เตียงอะมันเต็มมานานแล้วฮะยอดวันนี้คุณดูสิ
นี่คือยอดที่ประกาศนะยอดจริงเท่าไหร่เรายังไม่รู้ ใช่
เก้าพันหกร้อยเก้าสิบสอง รายค่ะวันนี้กระทรวงสาธารณสุข
รายงานสถานการณ์ในประเทศไทยนะคะ ผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่ม เก้าพันหกร้อยเก้าสิบสอง รายค่ะ
ผู้เสียชีวิตเพิ่ม หกสิบเจ็ด ราย ยอดรวมผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ สามพันเก้าสิบเก้า ราย
ทางด้านสภากาชาติไทยค่ะก็มีการส่งหนังสือด่วนถึงผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัด
ให้ส่งยอดจองวัคซีนโมเดอร์น่าหลังสภากาชาติเนี่ยนะคะ
เข้ามาจำนวนหนึ่งล้านโดสด้วยกันเพื่อที่จะนำมาฉีดให้กับประชาชน
โดยเฉพาะกลุ่มที่เปราะบางในท้องที่กำหนดเส้นตายภายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด
กรกฎาคมนี้ค่ะซึ่งเนื้อหาหนังสือนี่ก็ระบุบอกว่า
ผู้ว่าราชการจังหวัดแจ้งเรื่องดังกล่าวไปยังองค์การบริหารส่วนจังหวัด
ให้จัดทำแผนขอรับการจัดสรรวัคซีนเพื่อนำไปฉีดให้กลุ่มเป้าหมาย
โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายแผนดังกล่าวนี้ต้องได้รับความเห็นชอบ
จากผู้ว่าราชการจังหวัด และจะต้องชำระค่าวัคซีนในราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทต่อโดส
หากได้รับอนุมัติจากสภากาชาติไทย
จะต้องชำระเงินภายในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมค่ะ
ขณะเดียวกันทางด้านในแพทย์สุภกิจศิริรักษ์อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์

จากกรณีที่กระทรวงสาธารณสุขนั้นได้ประกาศให้ประชาชน
เพื่อตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าได้ด้วยตนเองนั้น
ซึ่งเป็นการใช้ที่ผิดประเภท
ดังนั้นกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์จึงขอให้ข้อมูลดังนี้คุณผู้ชมค่ะ
เป็นชุดทดสอบที่อนุญาตให้ประชาชนใช้เพื่อตรวจคัดกรองเบื้องต้น ครับ
โดยเก็บตัวอย่างทางจมูกหรือปากหรือน้ำลายนะคะ
ในผู้ที่มีความเสี่ยงสูงเนี่ยหากทดสอบผลออกมาเป็นลบ
ให้กักตัวที่บ้านตามมาตรการแล้วก็ให้ตรวจซ้ำอีกครั้งประมาณ สามถึงห้า วัน
กรณีที่พบว่าผลบวกให้แจ้งหน่วยงานบริการใกล้บ้านที่ติดต่อได้
และแยกกักตัวเองเพื่อลดการแพร่เชื้อ
สำหรับชุดทดสอบแอนติบอดี้เป็นชุดทดสอบหาภูมิตอบสนองต่อไวรัส
ต้องทำโดยบุคลากรทางการแพทย์เท่านั้น
โดยจะเก็บตัวอย่างเลือดจากปลายนิ้วมือหรือว่าข้อพับ
หากผลเป็นลบ หากผลเป็นบวกก่อนนะคะ
แสดงว่าเคยติดเชื้อหรือได้รับวัคซีน
แต่ถ้าผลเป็นลบ แสดงว่าไม่ติดเชื้อ หรือว่ามาตรวจเร็วเกินไป ครับ อืม
เพราะว่าสามารถบ่งชี้ระยะของการติดเชื้อแล้วก็การกำเนิดของโรคได้นะคะ

เขาไม่แนะนำให้ใช้ชุดทดสอบแอนติบอดี้เพื่อตรวจหาคนที่ติดโควิด สิบเก้า
เพราะว่าภูมิคุ้มกันที่พบอาจจะเกิดจากการฉีดวัคซีนเข้าไปก็ได้
นะคะแล้วก็สำหรับทางไทยรัฐทีวีของเราเอง
ทางไทยรัฐเนี่ยนะคะก็มีปฏิบัติการไทยรัฐฝ่าวิกฤตโควิด
สิบเก้า ตรวจหาเชื้อที่ทางไทยรัฐกรุ๊ปนั้นก็จับมือกับพันธมิตร
มีการจัดหาชุดตรวจเชื้อโควิดสิบเก้าค่ะ
วันนี้มีการจัดส่งชุดตรวจล็อตแรกไปแล้วจำนวน ห้าหมื่น ชุด
ให้กับสองหน่วยงานด้วยกันก็คือหนึ่ง
ศูนย์บริการสาธารณสุขสำหรับอนามัยกรุงเทพมหานคร

แล้วก็สองสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติอีก หนึ่งหมื่น ชุด
เพื่อที่คุณผู้ชมรายการข่าวใส่ไข่เองเนี่ยนะคะ

ก็สามารถที่จะร่วมสนับสนุนเงินผ่านโครงการนี้ได้ค่ะ
เงินทั้งหมดเราจะนำไปจัดซื้อชุดตรวจโควิดสิบเก้าต่อไป
ซึ่งตอนนี้ทางไทยรัฐก็ได้ทำแล้วนะคะ

วันนี้คุณเองก็สามารถร่วมกันได้เขาบอกว่า
ถ้าตรวจเจออย่างน้อยเราก็กินยา
พักผ่อนกักตัวมันก็จะไม่ระบายไม่ระบาด

เนื่องจากว่ามีการส่งหนังสือพิมพ์ทั่วประเทศอยู่แล้ว

เครื่องพวกนี้จะได้รู้ว่าคนในบ้านเราเป็นโควิดหรือเปล่า
ความแม่นยำของเขาเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ถูกต้อง

เราจะร่วมฝ่าวิกฤตไปกับคนไทย

ซึ่งราคาต้นทุนที่ถูกที่สุดตอนนี้มันน่าจะสองร้อยเกือบสามร้อย

อย่างน้อย๕๐๐๐ชุดถ้าสมมุติตรวจอย่างถูกที่ก็สี่หมื่นกว่าคน

เพราะว่าถ้ารัฐบาลตรวจอย่างเดียวตอนนี้รัฐบาลตรวจได้เต็มที่ห้าหมื่นคนต่อวัน

ก็สามารถทำให้เราได้รู้สึกปลอดภัยอีกห้า
เห็นว่ามีประกาศออกมาว่าแรงงานต่างด้าวจะยกเลิกการตรวจเหรอคะ
วันนี้เห็นทางไทยรัฐลงเดี๋ยวเราอัปเดตให้ฟัง
ซึ่งเดี๋ยวจะต้องมีข่าวอีกเช่นข่าววันจันทร์ที่น่าจับตามอง
เขาบอกว่าอาจจะแบบว่ามีการซื้อเรือดำน้ำกันเกิดขึ้น
แล้วมีคนเขาบอกว่าถ้าสมมุติเนี่ยเราไม่ได้ซื้อเรือดำน้ำเนี่ย
เราอาจจะแบบว่าฉีดวัคซีนได้คนไทยทั้งประเทศอาจจะฉีดได้คนละสามเข็ม
อ๋อเหรอฮะ อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยววันจันทร์ก็ติดตามข่าวขึ้นมา
อีกสิ่งหนึ่งวันนี้คนที่เป็นข่าวน่าจะเป็นกัญชัยกำเนิดพลอย
คือเมื่อวานเนี่ยเท่าที่ฉันคุยกับพี่หนุ่มคือพี่หนุ่มเนี่ยเขาทำโครงการโครงการหนึ่ง
คือทุกคนอยากจะทำหมดนะฮะโครงการที่จะช่วยพ่อค้าแม่ค้าคุณดูพ่อค้าแม่ค้าไม่ต้องอะไรเยอะ
ยายแจ้วยายแจ้วร้านก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยที่สุดทุกวันนี้ยังนั่งอยู่เฉยเลยหายใจเบา
โครงการของเขาว่าอะไรนะแองจี้ น่ะเดี๋ยวดูนี่ เปิดขึ้นมาให้ดู ชื่อโครงการที่พี่หนุ่มเขาตั้งแม่ นี่นะฮะ วันนี้ทีมงานมาถามว่าพี่จะตั้งชื่อตอนนี้ว่าอะไรดี นี่ฮะ
แขกผู้ประกอบการร้านอาหารที่เดือดร้อนมาก
ออกตามที่พี่บอกอยู่ดีข้อความนี้มันก็ลอยในหัวแบบไม่ต้องคิด
แล้วมันผิดอะไรฮะเพราะว่าอันนี้มันเป็นความรู้สึกของพ่อค้าแม่ค้าตอนนี้จริง
ถูกต้อง สวัสดีครับพี่หนุ่มครับ คุณหนุ่มกัญชัยสวัสดีฮะ
เป็นไงบ้าง กักตัวอยู่นี่หนุ่มกักตัวอยู่ นะเป็นยังไงบ้างหนุ่ม รับใช้เวรรับใช้กรรมเป็นยังไงบ้าง อ่าฮะ
ก็นอนนอนพักอยู่ในในที่พักนะฮะแล้วก็ไม่ได้ออกไปไหนเลย
ก็มีวันนี้วันนี้ที่แวบออกไปก็คือไปตรวจโควิดอีกรอบหนึ่งนะครับ
ก็คือรอบรอบรอบสามแล้วมั้งวันนี้ ปรากฏวันนี้ ผลผลก็ออกมาแล้วว่าไม่เป็น
ไม่เป็น อะโอ เคคุณไม่เป็นอยู่แล้วล่ะ เพราะคุณเป็นมันเร็วไป โอ เค ครับ
เหตุการณ์มันเป็นยังไงกัญชัยกำเนิดพลอย

ก็คือคือจริงแล้วอะได้คุยเรื่องนี้ก็ดีเหมือนกันเพราะว่าจะได้ชี้แจงทีเดียวเลยเนาะ
ก็คือมันมีมีอย่างนี้ผมอธิบายให้ฟังอย่างนี้ก่อนครับว่า
คำพูดคำนี้มันมันมีเหตุผลมันมีที่มาที่ไปนะ
คือเมื่อวานเนี้ยผมอะทำโครงการโครงการหนึ่งขึ้นมาในรายการโหนกระแส อ่า
คือผมเองอยากช่วยเหลือผู้ประกอบการรายย่อยที่แบบว่าเขาเป็นร้านอาหารที่แบบตอนนี้เขาลำบากอะไรอย่างนี้
ก็เลยก็เลยก็เลยก็เลยบอกว่าเออบอกทีมงานบอกว่าโอเคเอาทีมงานหาคัดมาซิมีที่ไหนมาบ้างอะไรยังไง
แล้วก็ที่เขาส่งมาในเพจมีใครบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ได้มานะประมาณสามรายด้วยกัน
ทีนี้ทั้งสามรายเนี่ยนะครับ เวลาสัมภาษณ์หรือเวลาพูดก่อนที่จะมาออกรายการว่าเกิดเรื่องอะไรกับชีวิตบ้างเนี่ย
ทั้งสามคนเนี่ยเขาจะพูดเหมือนกันคำหนึ่งเลยคือว่า
เพราะเศรษฐกิจมันแย่มาก เขาพูดคำนี้นะฮะ อืม
แล้วก็ผมก็ถามว่าเอ๊ะแล้วทำไมทำไมถึงไม่พยายามพยายามสู้ก่อนไหม
เราต้องสู้นะเราต้องดิ้นรนก่อนนะ

เขาบอกว่าไม่เป็นเขาใครไม่เป็นเขาจะไม่รู้
บางคนต้องขายน้ำพริกเนี่ยนะฮะถ้วยหนึ่งเนี่ยสามสิบบาท

ร้านขายเป็นเหมือนกับอาหารตามสั่ง

หลักร้อยต้น ครับ ร้อยต้น
คือเขาบอกเขาลำบากจริงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็พูดคำนี้ขึ้นมาว่า

พอมาออกรายการเสร็จปุ๊บทีมงานก็มาถามผมว่าผม
ต้องจะช่วยแบบคิดเรื่องของของพาดหัวรายการทุกครั้ง
มันก็เลยมีคำพูดคำนี้ขึ้นมานะก็คือก็คือเอ่อ
ไม่ติดโควิดแต่ชีวิตเหมือนรอวันตาย
ผู้ประกอบการร้านอาหารระทมทุกข์วอนใครก็ได้ช่วยที อ่า อืม
มันเป็นแบบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็มาพิมพ์ในทวิตเตอร์ของผมเองอะ
ผมก็พิมพ์บอกว่าวันนี้ทีมงานโทรมาถามว่าพี่หนุ่มจะเอาหัวข้อเรื่องอะไร
เรื่องของผู้ประกอบการร้านอาหารที่แบบเขากำลังลำบากอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็เลยพิมพ์ไปว่ามันก็เลยลอยมาในหัวเลย
เพราะมันมีคำพูดพวกนี้ลอยอยู่ในหัวอยู่แล้วไง
เพราะว่าผู้ประกอบการเขาเล่าให้เราฟังว่าเขาเป็นแบบนี้อะไรอย่างนี้
แล้วมันก็ลอยขึ้นมาผมก็เลยพิมพ์ลงไป
ปรากฏอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันอีท่าไหนอะนะ
ปรากฏว่าก็จะมีมีสื่อมีสื่อที่ที่เอาไปลงกันนะฮะ
แต่ว่าพอเอาไปลงปุ๊บเนี่ยประเด็นมันก็เกิดไง
ไปลงเนี่ยอย่างเช่นแบบทวิตเดียวสะเทือนไม่ติดโควิด

มันก็เลยทำให้คนหลายคนที่เขาไม่ได้ฟังข้อเท็จจริงเนี่ย
เขาก็ไม่สบายใจว่าเฮ้ยไอ้หนุ่มพูดถึงตัวเองเปล่าวะ
คือมึงก็มีงานทำอยู่นี่ว่าแล้วทำไมมึงจะมารอวันตายอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่ได้หมายถึงตัวผมนะผมหมายถึงคนที่เขาลำบากจริง
แล้วเรากำลังช่วยเขาอยู่นะฮะนั่นคือประเด็นแรกนะครับ
ประเด็นที่สองก็จะมีคนต่อว่าอ้าวแล้วทำไมถึงไม่ให้กำลังใจเขา
เออทำไมถึงจะให้เขารอวันตายคือ
คือการที่จะสร้างชีวิตใหม่ให้เขา เรากำลังสร้างชีวิตใหม่ให้เขา อืม
ไม่รู้จะได้มากน้อยแค่ไหนแต่เราพยายามที่จะช่วยเขา
แต่ในมุมของพาดหัวมันคือบริบทของความคิดของคนที่เขายากจนจริง
บางคนอาจจะรู้สึกว่ากูสู้ได้เพราะคุณมีสายป่านไง
แต่คนเหล่านี้เขาไม่มีสายป่านเพียง
พอไงเพราะฉะนั้นเนี่ยความความน่าเห็นใจหรือความคิดของเขา
ผมว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะถ้าเขาจะรู้สึก
แต่ว่าเราต้องช่วยกันปรับว่าเออเฮ้ยไม่เป็นไร
ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องสู้ไปด้วยกัน

แต่ปรากฏว่าพอมันมีสื่อเอาไปเล่นประเด็นปุ๊บเนี่ย
มันก็เลยกลายเป็นว่าทุกคนเข้าใจผิด
กลายเป็นว่าผมเนี่ยจะไปแซะทางนู้นทีสักนี้ทีอะไรอย่างเงี้ย

แต่แต่ผมแค่รู้สึกว่า ผมก็เสียใจนะว่าว่า
ทำไมถึงมองบริบทของความช่วยเหลือเราผิดไปหมดเลยอะไรอย่างนี้

ฝากบอกพิธีกรกันด้วยนะมึงมีงานทำอยู่

บอกว่ากำลังจะรอวันตายส่วนหลายคนก็กำลังจะตกงานจริงเนี่ย

ผมทำงานอยู่ทุกวันนี้ผมรู้ว่าอะไรมันคืออะไรอะ
บางคนก็จะไปแบบด่าแรงแรงหน่อยก็แบบประเภทแบบ
คำพูดแบบนี้สมควรเหรอที่ผมจะพูดออกมา

โอ้โหผมฟังแล้วผมก็รู้สึกแบบผมอ่านรู้สึกแบบ

แล้วทำไมเราโดนแบบนี้ว่าบางทีมันก็ท้อนะ

ผมไม่โกรธเขานะผมเข้าใจว่าเขาอาจจะฟังแค่ประโยคเดียวไง

แต่ว่าผมก็แค่อยากผมแค่เสียใจว่าผมอยากให้มองก่อนว่า
ที่มาที่ไปของคำนี้มันคืออะไร
แล้วเรากำลังทำอะไรกันอยู่อะไรอย่างนี้ครับเท่านั้นเอง

ไม่เข้าใจได้พี่หนุ่มเพราะว่าในตัวพี่หนุ่มพี่หนุ่มพยายามช่วย
รถเมย์ก็มีหลายเคสค่ะที่ทำที่ทำเกี่ยวกับร้านอาหาร
เพราะว่าเรามีโอกาสได้ทำรายการตลาดสดเนอะ
เราก็จะรู้ว่าผู้ประกอบการร้านอาหารนะวันนี้
เขามีปัญหาจริงเพราะบางร้านไม่ใช่ว่าเขาจะเข้าขายออนไลน์ได้
หรือบางทีการเข้าไปขายออนไลน์มันก็ไม่ได้ทำให้เขาจะประสบความสำเร็จได้ทุกร้าน
จะเป็นแบบนั้นไม่ใช่ครับแม้กระทั่งบางร้านเนี่ยมีคนแบบส่งมาหารถเมย์อย่างเงี้ยแบบ
เปิดมายี่สิบกว่าปีพี่สู้มาตลอดเขาก็บอกว่า
ล้มลงไปเมื่อไหร่เขาอาจจะจำเป็นต้องปิดเมื่อไหร่
แต่มันเป็นคำเปรียบเปยที่เขาเทียบกันว่าคำว่ารอวันตายในที่นี้มันอย่างชีวิตเราจะตาย
ไม่ใช่นะแต่หมายถึงร้านค้าเขา จะต้อง ปิดหรือ เปล่าอะไรอย่างเงี้ย เออมันมันมันพูด ถึงกรณี นั้นๆ ร้านค้ากำลังจะตาย ร้านค้าของ เขา เออคือคือ คือบอกตรงๆอะคือเวลาที่เวลาผมสัมภาษณ์คนหรือว่าได้ได้แบบ research ข้อมูลอะอาชีพ ที่เขาทำ มา หากินน่ะ

มันไม่ได้เหมือนที่เราเรากำลังเป็นกันอยู่นะบางคน
ที่เรารู้สึกว่าเรามีสายป่าน

เราจะล้มไม่ได้เราจะอะไรอย่างเงี้ยคือ
แต่ชีวิตของคนอีกอีกกลุ่มนึงเนี่ย

เราอะเราเราต่างหากที่เราแบบคิดว่าจะยื่นมือช่วยเขาได้ไหม

แต่โอเคเข้าใจแหละว่าบางทีเนี่ย
คำพูดคำเดียวมันก็อาจจะเป็นประเด็น

ผมไม่โกรธใครที่ด่าผมไม่โกรธใครที่ว่าผมนะ
ผมอยากจะขอโทษด้วยมันอาจจะเป็นความพลาดของผมเองด้วยซ้ำไป
ที่ผมอาจจะแบบมีการทวิตไปโดยที่ไม่ได้เล่ารายละเอียดทั้งหมดให้ฟังลงไปอะไรอย่างเงี้ย

ร้านเจ้าเอ่อร้านอาหารเขากำลังลำบากเนี่ยพี่หนุ่มพี่หนุ่มจะลงว่าอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลย
ผมก็พิมพ์ออกไปแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย

ฉันเมื่อยแขนแล้วเนี่ยต้องมาถือโทรศัพท์เนี่ย ก็จ

ไม่ใช่เมื่อยจริง ไปไป น้องยายา

ยาย่าล้มเลย ยาย่ายังไม่ไหว พี่หนุ่มมาวันจันทร์เนาะ

รายการนี้ด้วยแล้วกันว่าเอ่อกราบ

ที่ที่ที่ที่ได้ลงข้อความของผม

พี่แอร์เข้าใจบริบทของผมแล้วว่าผมคิดและทำอะไรอยู่
พี่แอร์แกก็บอกว่าเออตอนแรกแกก็แบบเออดูแล้วเนี่ยแกก็อยากจะเตือนผม
ในฐานะที่แกก็เป็นคนชวนผมมาถ่ายแบบครั้งแรกอะนะ ผมก็ผมก็ อืม
ผมก็ขอบคุณพี่แอร์ด้วยแล้วก็เอ่อ เอ่อได้มีการพูดคุยกันหมดแล้ว
ผมเชื่อว่าพี่แอร์เนี่ยน่าจะเข้าใจมุมความคิดของผมหมดแล้ว
น่าจะเป็นการเข้าใจผิดกันมากกว่า นะครับ ครับ
แต่ผมก็ยังยืนยันนะว่า ผมเองเนี่ยไม่ได้มีเจตนาที่จะจะไปไปก้าวร่วงทางฝั่งไหนฝั่งหนึ่ง
ทำอะไรให้มันเกิดเป็นบริบทของการแตกแยกนะฮะ
ผมแค่ต้องการจะช่วยเหลือคนที่เขารู้สึกแบบยากจนจริง
หรือมันตกทุกข์ได้ยากจริงอะไรอย่างเงี้ย เออ อืม
คือไม่เป็นเขาเราไม่รู้หรอกเอาง่ายแค่นี้

เอาละวันจันทร์เจอกันกัญชัยสวัสดี

แต่เอาจริงเราก็พูดกันตรงตอนนี้ทุกคนลำบาก
ร้านอาหารทุกคนลำบากอืม
อย่างวันนี้พี่หนุ่มเอามาที่โหนกระแสมดวันนี้เอามาสามร้านด้วยกัน
จากร้านที่ขายเดือนวันละประมาณหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
ตอนล่าสุดเนี่ยยอดเข้าเจ็ดร้อยกว่าบาท

ฉันถือว่าตัวฉันเองทำรายการทุกวัน
สัมภาษณ์ร้านอาหารเมื่อก่อนมีอาทิตย์ละสามสี่ล้าน
ถูกทุกคนไปขับเป็น มอเตอร์ไซค์ไปขับส่งของส่งอาหารหมด
รอบสามรอบสี่บอกทุกคนมาขับส่งของส่งอะไรล่ะ
มันไม่มีเงินจะซื้อเราต้องยอมรับความจริง

ตอนนี้มันก็เลยกระจายรายได้กันเหลือคนละน้อยกันมากเลยทีเดียว
เรากลับมาตอนนี้ทุกคนอะ

หล่อนเก็บเงินซื้อวัคซีนให้พ่อให้แม่แล้วจริงไหม

เอาเงินไปทำอะไรหนูจะเอาวัคซีนไปซื้อวัคซีนให้พ่อให้แม่
นี่คือเสียงของคนรุ่นใหม่ที่จะไปยอมซื้อวัคซีนให้พ่อให้แม่ครับผม
เหมือนซื้อชีวิตต่อชีวิตอะเนาะ เขาก็คิดกันอย่างนั้น
เพราะว่า๒เข็มเนี่ยมันตอบต่อคนเนี่ยก็สามพันบาท
ถูกต้องไหมครับสามพันบาทพ่อคนแม่คนก็หกพันหกพันนะ
อันนี้แหละที่เขาจะต้องเตรียมเงินกันไว้ที่จะต้องซื้อวัคซีนให้พ่อให้แม่ ครับ
ปรากฏว่าวันนี้อีก หมอบุญวันนี้หมอบุญต้องเงียบ หมอบุญแล้วแม่หมอบุญ
อืม อืม อ่าฮะ เพราะว่าตลาดทรัพย์บอกอย่าพูดนะมันเหมือนเป็นการปั่นหุ้น
อาจจะโดนเป็นการปั่นหุ้นได้ครับเพราะโรงพยาบาลธนบุรีเนี่ย
อยู่ในตลาดหลักทรัพย์แล้วต้องยอมรับโรงพยาบาลธนบุรีเนี่ยเออ
ค่อนข้างจะแบบหุ้นเขาค่อนข้างจะดีอะ นะฮะ เมื่อวานนี้หุ้นขึ้นเยอะมากนะฮะ
วันนี้ผู้บริหารเครือโรงพยาบาลธนบุรีเนี่ยออกมาชี้แจงผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัว
ถึงกรณีโลกออนไลน์มีการกล่าวหาเครือโรงพยาบาลธนบุรี
ว่าเมื่อวานเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวได้ สัญญาอยู่ในมือแล้วสองทุ่ม
เดี๋ยวเรารู้กันแล้วเนี่ยบอกว่าโรงพยาบาลธนบุรีเนี่ย
ปั่นหุ้นหรือเปล่าปั่นราคาหุ้นให้สูงขึ้นหรือเปล่า
แล้วก็นำเงินของประชาชนเนี่ยที่จองเพราะเมื่อวานจะต้องมีการจอง
โมเดอร์น่าปรากฏว่าปรากฏการณ์คือครึ่งชั่วโมงเต็มอะเม แป๊บเดียวเลยล่ะ
ครึ่งชั่วโมงตอนนี้คนยังไม่ได้วัคซีนกันอีกเยอะมากเขาถามอ้าว
อย่างนี้เอาเงินมาทำกำไรก่อนหรือเปล่า จากการ ทำให้มีการเทขายโดยยืนยันว่า
ทุกอย่างวันนี้ทางโรงพยาบาลบอกไม่ได้กุเรื่อง หรือดองค่าวัคซีนมาซื้อหุ้นอย่างแน่นอน
การกล่าวหาเช่นนั้นจะทำให้คนทำงานเนี่ยเขาสูญเสียกำลังใจ
ทางโรงพยาบาลพูดอย่างนั้นทางหมอบุญทางหมอบุญก็จะสูญเสียกำลังใจ
จากนั้นก็ลงรูปภาพของตนเองพร้อมกับเช็คมูลค่าเจ็ดร้อยแปดสิบล้านบาท โอ้โห
เจ็ดร้อยแปดสิบล้านบาทเนี่ยจะเอาไปทำอะไรฮะจะนำไปจ่ายให้แก่องค์กรเพศรัชกรรม ครับ
ในการจองซื้อวัคซีนโมเดอร์นาเพราะอะไรครั้งหนึ่งรัฐมนตรีอนุทินเคยพูดว่ายังไงฮะ
อย่าจองปากเปล่า ต้องจ่ายเงินด้วยจำได้ไหม อืม
วันนี้เขาก็เลยเอาเช็คเนี่ยเจ็ดร้อยกว่าล้านเนี่ยเอาไปด้วยนะครับเจ็ดร้อยแปดสิบล้านบาทเนี่ยไปให้องค์กรบริษัท นะ
แล้วก็บอกพูดจริงว่าทั้งหมดจะไปจ่ายให้กับองค์กรเพศสัตว์ในการจองซื้อวัคซีนโมเดอร์นาพร้อมระบุว่าโอนไปแล้วค่ะ
รูปนี้ถ่ายตอนที่องค์การเพศสัตว์นะฮะหากใครรับวัคซีนแล้วให้ระวังตัวให้มากขึ้น
เพราะวัคซีนที่มีป้องกันติดเชื้อได้ไม่ดีนะคะอืม
ส่วนหุ้นที่ซื้อทั้งปีหลักฐานมีอยู่บนเว็บไซต์กรตนะครับครับผม
ซึ่งกลางปีหยุดซื้อเพราะบริษัทมีโครงการซื้อหุ้นคืนจากตลาด อืม
บริษัทเนี่ยเขามีโครงการที่จะซื้อหุ้นคืนจากตลาดเพื่อบริหารเงินสดและประคองราคาในช่วงวิกฤตราคาหุ้นผันผวนโควิดระบาดค่ะ
ขณะเดียวกันวันนี้ผู้สื่อข่าวก็รายงานว่านายกนะฮะวันนี้นายกออกมายังแองจี้
ออกมาแล้วครับ เพราะนายกออกมากักตัวครบแล้วแม่
ออกมาพร้อมแต้วเลยเนาะ นายก ถ้าสมมติแต้วไม่ตรวจติดเจอโควิดซะก่อนใช่ไหมล่ะ แต้วก็ออกมา อ่าฮะใช่
แต้วก็ต้องออกพร้อมนายก ถูกนะฮะ แต่แต้วก็มีดราม่าต่อมาอีกด้วย
วันนี้พลเอกประยุทธ์จันโอชาเนี่ยในฐานะผู้อำนวยการสบคเขาก็เรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ครับ
นะครับโดยรายละเอียดของการประชุมเนี่ยจะมีวาระพิจารณาในสี่เรื่องตามที่สาธารณสุขในรายงานคือหนึ่ง
การประเมินการแพร่ระบาดในห่วงปัจจุบันแล้วก็วิเคราะห์แนวโน้มในอนาคตพร้อมกับข้อเสนอมาตรการรองรับด้วย

ก็ห้าหมื่นจะว่าน้อยก็ไม่น้อย

มาตรการรักษาตัวที่บ้านศูนย์พักคอยในชุมชนแล้วก็แน่นอนที่นายกไปคุยก็คือประเด็นเรื่องวัคซีน
ซึ่งหมอวันนี้รัฐมนตรีช่วยตีบอกว่าไงนะฮะมันไม่น่าจะส่งทันต้องกลางปีหน้า
อาจจะต้องมีการปรับมาตรการให้มันเข้มข้นขึ้นจะต้องปิดกิจการบางอย่างให้มากขึ้นแล้วก็เร็วขึ้น
ไม่มีลดเลยนะ แล้วก็ยอดคนตายก็ยังสูงขึ้นมากกว่าห้าสิบทุกวันนะฮะ ซึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ย ใช่ครับ
รัฐบาลก็ต้องคิดเหมือนกันว่าไอ้ล็อกดาวน์ทำยังไงให้ประชาชนเนี่ยได้รับความเดือดร้อนน้อยที่สุด
แล้วก็มีการรายงานการบังคับมาตราห้าวันที่ผ่านมาพบว่าสถานการณ์การระบาดเนี่ย
ต้องยอมรับรัฐบาลเขาก็รู้ว่ามันน่ากังวล
นายกเขาขอปรึกษาหมอปรึกษาแพทย์ที่ปรึกษาด้านสาธารณสุข
บอกว่าเอาละถึงเวลาที่เราต้องทบทวนมาตรการให้เข้มข้นมากขึ้นหรือเปล่า
แล้วก็มอบหมายให้กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยยกระดับมาตรการเพิ่ม
เช่นจังหวัดอะไรฮะชนบุรี
กรุงเทพมันแน่นอนอยู่แล้วชนบุรีนะครับ
หรือไม่แน่ถ้ายอดมันมาทั้งประเทศเพราะตอนนี้ไม่มีจังหวัดไหนรอดเลย
ไม่มีจังหวัดไหนรอดเลยอาจจะต้องใช้การเคอร์ฟิลล์ทั่วประเทศหรือเปล่า
อาจจะต้องปรับระดับให้มันเข้มข้นขึ้น
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเขาต้องไปประชุมกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวสอบคอคงจะมาสรุปให้เราฟัง
ซึ่งการประชุมเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนไข้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่ง
บอกว่าอยากจะเห็นว่านายกจะพูดว่ายังไงเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนไข้
แล้วก็แนวทางการฉีดเข็มกระตุ้นคือเข็มที่สาม
ซึ่งเดี๋ยวรู้สึกสภากาชาติไทยเอามาแล้ว ก็มีสภากาชาติไทยเอามาฉีดฟรี
แต่คราวนี้ปลดล็อกปุ๊บเราจะดูว่า ถ้าสมมุติมันสี่ร้อยมันก็ยังแพง

ความขจ่างสำหรับการฉีดไข้มันดีจริงไหม

ไปฟังที่ไหนได้คือเขาจะไปหาข้อมูลตรงไหนได้ว่า
ฉีดแบบนี้ดีหรือให้รอไปก่อนหรือฉีดไปก่อน

ก็คือมีคุณหมอเนี่ยได้ออกมายืนยันแล้วว่าการฉีดไข้เนี่ย
แล้วก็เราทดลองไปแล้วเนี่ยจำนวน หนึ่งพันสองร้อย คนนะครับ
แล้วก็ผ่านมาประมาณสักสี่สัปดาห์แล้วเนี่ย

มีอาการข้างเคียงน้อยมากแล้วก็มีประสิทธิภาพภูมิในตัวเนี่ย

การฉีดไข้เนี่ยเป็นผลดีกับคนไทย
แล้วก็สามารถทำได้นะฮะ คุณหมอเขาว่าอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ไทยจะมีหน่วยงานที่เขาแบบว่าสรุปออกมาตั้งแต่ทีแรก
เขาก็จะอ้างอิงมาแล้วว่ามีแบบหน่วยไหนบ้างที่เขาได้ข้อมูลนี้มา
ดังนั้นมันมีสองฝั่งมันก็จะตอบยากนิดนึงก็อยู่ที่การตัดสินใจ
สตาร์ทหรือยังที่ฉีดเข็มไข้เพราะบางทีบางคนที่ไปฉีดวันนี้ก็ยังเป็น ยังยังไหม
ยังนะยังไม่เห็นเริ่มเลยค่ะเพราะเขาบอกว่าต้องรอดูว่าการประชุมวันนี้
สรุปออกมาเป็นอะไรกันแน่ดังนั้นเดี๋ยวต้องรอดูต่อไปว่าวันจันนี้จะเริ่มจริงไหมหรือยังไง
ปริมาณมีเพียงพอไหมเพราะจากตอนแรกเลยตามที่คาดการณ์เอาไว้เนี่ย
เท่ากับว่าโดยปกติแล้วจะอยู่ในเมืองไทยเนี่ยอยู่สักประมาณหก ล้านโดส ครับ
ทีนี้ในหกล้านโดสก็ต้องมีการมาจัดสรรในในในส่วนต่างๆที่เรากำลังจะมีแผนต่อไปว่า จะเป็นอย่างไร

แต่ปรากฏว่าสุดท้ายเรามีการเลื่อนไปจนถึงปลายพฤษภา ถูกต้อง
เพราะว่าเรามีวัคซีนอยู่สองตัวนะวันนี้
ใครซื้อวิริยะประกันภัยไว้บ้าง

ก็เขาก็ยืนยันความคุ้มครองว่ายังเหมือนเดิมอยู่นะ

วิริยประกันภัยตามข่าวไม่มีนะฮะ

เดี๋ยวกลับมาไล่เรียงกันว่าประกันที่คุณซื้ออะไรอยู่อะไรไป

ระหว่างนั่งพักเบรกกันเมื่อกี้นี้เราก็ดูทวิตเตอร์กันไปนะคะ
มีบางสถานที่เหมือนกันมีบางพื้นที่ในจังหวัดอื่น
ที่แบบว่ามีการฉีดสลับไข้ก็มีบ้างแล้วเหมือนกัน
ที่แต่บางทีบางที่ก็คือฉีดปั๊บแล้วก็หยุดไปเลยก็มีเหมือนกัน
หมายถึงหยุดก่อนกลับไปเป็นแผนเดิมก่อนก็มี
ดังนั้นรอความชัดเจนวันจันนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ

มีไข้ขึ้นสูงปวดหัวปวดเนื้อปวดตัวหนาวสั่น
แน่นหน้าอกหายใจไม่ค่อยสะดวกทรมานสุดสุดเลยค่ะ อืมจะเป็นผลข้างเคียง
ของแอสต้าด้วยไหมเพราะว่าบางคนเนอะ ฉีดแล้วอาจจะรู้สึกเป็น
ไข้อะไรอย่างนี้ก็ดูแลสุขภาพกันนะคะ มาเรื่องประกันเราไปกันต่อประกัน
ตอนนี้สรุปแล้วมีแค่บริษัทเดียวนะฮะคือสินมั่นคงประกันภัย ถูกต้อง
มั่นคงประกันภัยจำกัดมหาชนนะคะได้ออกหนังสือระบุบอกว่า
เนื่องจากการระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า อันเป็นสถานการณ์ฉุกเฉินที่ทวีความรุนแรงอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็มีจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นในอัตราที่สูง ครับ
จึงนับเป็นภาวะวิกฤตด้านสาธารณสุขในระดับที่ท้าทายจนไม่สามารถคาดการณ์ได้ว่าสถานการณ์จะพัฒนาไปสู่จุดใด
ทั้งนี้ได้ส่งผลให้สินมั่นคงประกันภัยต้องบริหารความเสี่ยงให้มีประสิทธิภาพค่ะ
และจำเป็นจะต้องใช้สิทธิบอกเลิกกรมธรรม์ประกันภัยการติดเชื้อไวรัสโคโรนาแบบเจอจ่ายจบหรือว่า โควิด ทู อิน วัน อือฮึ
ฮะ ตามแบบแล้วก็ข้อความในหมวดที่สองเงื่อนไขทั่วไปและข้อกำหนดข้อ สองจุดสี่จุดสาม และข้อ สองจุดห้าจุดหนึ่ง
อืม โดยให้กรมธรรม์ประกันภัยข้างต้นสิ้นสุดความคุ้มครองทั้งฉบับ เมื่อล่วงพ้นกำหนดสามสิบวัน อืม
นับแต่วันที่ผู้เอาประกันได้รับหนังสือเป็นต้นไปเขามีการจ่ายหนังสือออกไปนะคะ ครับ
โดยบริษัทจะคืนค่าเบี้ยประกันภัยที่ได้รับมาแล้วแก่ผู้เอาประกันให้แล้วเสร็จภายในกำหนดสิบห้าวัน
นับแต่วันที่กรมธรรม์ประกันภัยสิ้นผลบังคับโดยหักเบี้ยประกันภัยสำหรับระยะเวลาที่กรมธรรม์ประกันภัยฉบับนี้ได้ใช้บังคับมาแล้วออกตาม
ส่วนการตัดสินใจดังกล่าวนั้นบริษัทได้มีการพิจารณาอย่างรอบคอบแล้วล่าสุดค่ะดรสุทธิพลทวีชัยการ
เลขาธิการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยนะ คะ อืม
เปิดเผยบอกว่าเบื้องต้นเนี่ย มีการไปเจรจากับสินมั่นคงนะคะ
ให้ยกเลิกประกาศดังกล่าวที่ออกมาแล้วเนี่ย
เพื่อให้ผู้ที่ทำกรมธรรม์เนี่ยสามารถเคลมประกันได้ตามที่ทำสัญญาเอาไว้ อืม
เพราะการออกกรมธรรม์แบบเจอจ่ายจบทางบริษัทอาจจะต้องประเมินแล้วว่าสามารถดำเนินการได้ตั้งแต่แรก
ถูกต้อง ส่วนสินมั่นคงจะไม่รับการประกันกับลูกค้ารายใหม่
ก็เป็นสิทธิ์อันนั้นทำได้ แต่ต้องไม่ใช่การยกเลิกรายเดิม
หากทางสินมั่นคงไม่ยกเลิกประกาศดังกล่าวนั้นทางคอปอภในฐานะนายทะเบียนจะใช้มาตรการหนัก
ซึ่งเป็นอำนาจทางกฎหมายค่ะคือการออกคำสั่งให้สินมั่นคงนั้นต้องรับการเคลมประกันในส่วนของกรมธรรม์แบบเจอจ่ายจบ
ตามสัญญาในทุกกรณี ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็เลย อะไรคุณแม่ ตกใจหมดเลยโอ้คุณแม่
หาข้อมูลในประกันอยู่ว่าสรุปแล้วมีอะไร
สินมั่นคงลูกชิ้นน้ำแตกนะ
ผู้สื่อข่าวก็เลยไปรายงานว่า
พบว่าบริษัทประกันภัยอื่นยังคงให้ความคุ้มครองอยู่นะคะ
เรื่องของประกันโควิดเนี่ยยังทำตามเดิมอยู่
แล้วก็ยังขายประกันโควิดเหมือนเดิม
จากการเก็บข้อมูลราคาประกันโควิดของบริษัทสินมั่นคง
ก็พบว่าเบี้ยประกันโควิดจะเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
จนไปถึงราคาไม่เกิน สองพัน บาท
ซึ่งการระบาดของโควิดสิบเก้าได้ทวีความรุนแรงขึ้น
ทำให้ยอดเคลมเนี่ยมีสูงขึ้น
กว่าที่ประเมินสถานการณ์เอาไว้

ทำให้สินมั่นคงนั้นต้องประกาศบอกเลิกประกันภัย

ก็คุณเก็บเงินเราไปกันหมดแล้ว
ตามกฎหมายที่เขามีอยู่ในข้อกำหนดของเขา
มันมีข้อที่มันไอ้นี้อยู่
ใช่ไหมแต่ตามสิ่งที่คนเขาซื้อไป
เขาก็รู้สึกว่าอยู่ดีเหมือนทิ้งเขากลางทาง
นึกออกป่ะแล้ววันนี้เหมือนทิ้งเขากลางทางอะ

ถ้าเป็นประกันรถยนต์สามารถยกเลิกได้นะ
เขาบอกประกันยกรถยนต์สามารถยกเลิกได้คือ

แต่ประกันสุขภาพเขาว่าอย่างนี้

ที่ซื้อผ่านบริษัทประกันชีวิตเนี่ย

โควิดถ้าสมมุติจะพูดจริง

หรือแบบว่าเชื้อไวรัสตัวหนึ่ง
ไม่สามารถยกเลิกของเราได้นะ

ตัวของสินมั่นคงเขาอธิบายของเขา
ว่ามันมีข้อความหมวดที่สองเงื่อนไขทั่วไป

สี่จุดสาม ข้อ สองจุดห้าจุดหนึ่ง เนี่ย อือฮึ ซึ่งทางคุ้มครองผู้บริโภคเขาบอกว่าเขาไม่เห็นด้วย
กับเงื่อนไขของกรมทันเนี่ยที่เปิดช่อง

คนละเจ็ดร้อยแปดร้อยมันเริ่มเท่าไหร่ห้าร้อยหรือเท่าไหร่วะ
มีของเขาเริ่มแต่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนี่ย

ได้เงินไปกดได้เงินไปอยู่ก่อนแล้ว

เราพูดคนที่ทำประกันไปแล้ว

บางที่เขาหยุดรับกันไปหมดแล้วก็มี

ชีวิตน่ะเวลาจะซื้อฉันบอกดูดี
บางทีสมมุติซื้อไปปีแรกไปเจอมะเร็ง

เขามีกำหนดของเขานะว่าคุณจะต้องเป็นเท่าไหร่
หรือโควิดไม่ใช่ซื้อปุ๊บอาทิตย์หน้าติดปั๊บ

ไม่ใช่ซื้อปุ๊บติดปั๊บมันไม่ใช่อย่างนั้นนะ

ตอนนี้อย่างเลขาธิการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย
อย่างที่บอกไปว่าตอนนี้ก็มีการเจรจาเข้าไปแล้ว
ก็ต้องรอดูว่าสุดท้ายแล้วก็จะมีการยกเลิกประกาศดังกล่าวนี้หรือเปล่า
ซึ่งวันนี้คุ้มครองผู้บริโภคก็ไม่เห็นด้วยกับการบอกเลิกประกัน
คอปภก็คือคันนี้ค่ะที่รถเมย์บอกคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยเนี่ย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

ปภในฐานะนายทะเบียนฮะอันนี้คือสิ่งที่เขาค่อนข้าง
วันนี้ที่มีการออกประกาศมาเนี่ยยกเลิกอันนี้บอกเลยว่าคนส่วนใหญ่ก็คือ
จบกับสินมั่นคงแน่เลยหลายคนเขียนออกมาเลยว่าแบบพอเจอแบบนี้ปุ๊บ
ฉันก็น่าจะจบเหมือนกัน ใช่นะครับแล้วก็ประกันอีกหลายที่ก็
ประกาศเหมือนกันว่าของเขาจ่ายแน่นอนยังทำอยู่นะยังรับอยู่
ถ้าสมมุติเป็นอย่างนี้เรื่อยเนี่ยความมั่นคงไม่เหลือแล้วนะ
ค่าห้องเท่านี้ค่าอะไรงั้นมันมีถูกแต่อยู่ดียกเลิก
ทั้งกระบะนี่ไม่มีนะ ใช่แล้วชีวิตคนไทยถูก

แต่ถ้าเป็นแบบว่าในสเต็ปใหม่ในรอบใหม่เนี่ย
อย่างที่น้องรถเมย์บอกอาจจะไม่รับก็ได้

แต่ว่าสเต็ปเก่าที่หนึ่ง สอง สามที่เคยรับไว้แล้ว
อันนั้นควรที่จะ cover เขาด้วยนะฮะ

พักกันแป๊บนึงคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวมาอัปเดต

อ๋อเหรอ สุดยอดนี่อ่านข่าวแต้วแล้วตั้งแต่เบรกแรกแล้วครับผมเนี่ยมาครับช่วงหน้าฮะแต้วมาแน่นอนครับ แต่วันนี้แกคุยกับฉันได้แล้ว
คุณเช้า เราน้องแต้วหลังจากที่แบบว่าคนก็พูดว่าสรุปแล้วทำไมนางไม่กักตัว ครับผม
ใช่ครับนะครับเพราะมีคนไปเจอน้องไงนะฮะ
ไม่ใช่นางออกมาบอกเองเลยไปชมโครงการสารพัดโครงการเลยความจริง
เขาก็ไม่รู้ว่าเขายึดหลักของหมอเขาไปยึดหลักของหมอหรือเปล่าที่หมอแต่ปรากฏว่าคนบอกไม่ใช่

อาการล่าสุดแพทย์แนะนำว่าต้องทำยังไงบ้าง
จากกรณีที่น้องแต้วนัทพรได้ออกมาชี้แจงนะครับว่า
การใช้ชีวิตตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ากรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
ซึ่งก็มีแฟนคลับเนี่ยเข้ามาให้กำลังใจกันเยอะเลยทีเดียวครับ
ขณะเดียวกันก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์วิภาควิจารณ์
หลังกักตัวไม่ครบนะครับอีกทั้งยังปกปิดไทม์ไลน์จนทำให้นะครับผมนะฮะ
แฮชแท็กแต้วนัทพรทะยานพุ่งเทรนด์ทวิตเตอร์นะครับผมติดอันดับที่หนึ่งนะฮะ
ล่าสุดนะสาวแต้วได้ออกมาชี้แจงระบุว่าแต้วขออนุญาตชี้แจงชี้แจงแก้ไขไทม์ไลน์ย้อนหลัง
ในวันที่หกและวันที่แปดกรกฎาคมที่ผ่านมาเพิ่มเติมนะคะ
เนื่องจากมีการตกหล่นโดยไม่ได้มีเจตนาปกปิดแต่อย่างใดนะครับผม
เบื้องต้นเนี่ยจากการปรึกษาของแพทย์แล้วเนี่ย
เพราะยังไม่มีอาการใดบ่งชี้แน่ชัดนะครับ
แล้วก็เพื่อเก็บสิทธิ์ในการเข้ารักษาให้กับผู้ที่มีอาการหนักนั่นเอง
แล้วก็มีความต้องการเตียงมากกว่าแต้วนะคะ
ทั้งนี้เนี่ยต้องขออภัยหากไทม์ไลน์ข้างต้นสร้างความเดือดร้อน

แต้วขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ
ที่กำลังประสบวิกฤตเดียวกันนี้นะครับ
ว่าจะเป็นผู้ที่มีความเสี่ยงสูงแล้วก็
ที่ยังไม่สามารถหาที่ตรวจได้แล้วก็ผู้ที่ติดแล้ว
แต่ยังหาเตียงไม่ได้แต้วก็เป็นกำลังใจให้นะครับ
พูดถึงแต้วก็ขอไปที่นวัดก่อนเลย

มากันต่อนวัดอิสระไกรศรี
มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวผมจะเริ่มตั้งแล้ว

อาการเขาเป็นยังไงให้คนตอบถามนี่นะครับ
คุณนวัดเนี่ยก็ถึงบอกว่าต่อตลอดเวลาเขาโคม่าไหม

ลงโป่งลงปอดเจอเชื้ออินเดียที่รุนแรง
วันนี้นางรอด
รอดแล้วเดี๋ยวมาขายครีมนางงามได้แล้ว

อัปเดตอาการป่วยรู้สึกว่าดีใจมากที่ทุกคนเป็นห่วง
ไลฟ์ครั้งนี้ได้รับการอนุญาตจากหมอแล้ว
อาการตอนนี้พ้นวิกฤตแน่นอนแล้วฮะ

วันแรกที่เขารักษาตัวรู้สึกหนาวสั่น
เจาะเข็มไม่ได้เพราะหาเส้นไม่เจอ
ฉันก็บอกไปแล้วออกซีเย็นเขาค่อยต่ำลงต่ำลงเห็นป่ะ
ตอนนั้นออกซิเจนของคุณนวัดต่ำเหลือเจ็ดสิบ
แล้วก็ล่าสุดเหลือห้าสิบมดถูกตาต่ำ

เชื้อเขาบอกเขายอมรับเลยค่อนข้างแรงมาก
หลังจากนั้นก็ต้องเข้าห้องความดันสูง
การให้ยาตัวนี้ต้องนอนนิ่งอยู่บนเตียงวันละสองชั่วโมง

แล้วก็ต้องฉีดยาเข้าเส้นตลอดเวลา

พลาสมาก็คือ เวลาที่คนเป็น โควิดไปแล้วไป บริจาคพลาสมากันเนี่ยแหละ ก็ไม่คิดว่า มันจะหนักขนาด นี้
เห็นไหมมันมีค่าสำหรับผู้ป่วยหนัก

ใช้เวลาประมาณสามชั่วโมง

หรือมันจะไปต่อต้านกับร่างกายเราไหม
ตอนนี้หายใจเองได้บ้างแต่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่
ประเมินไม่รู้ว่าจะต้องอยู่ถึงโรงพยาบาลอีกกี่วัน

ครับ ก็ถือเป็นข่าวดีนะพี่นวัดอาการดีขึ้น
มีส่วนผสมค่อนข้างแปลก
ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับก่อนอื่นต้องสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ ดีใจ พี่ณวัฒน์โอเควัน
ฉันได้มีโอกาสคุยกับเขาแล้ววันนี้ได้มีโอกาสคุยกับเขาแล้ว
ยังไม่เต็มร้อยไหมเนาะ ใช่ก็ค่อยอ่าน

เขาพิมพ์อะเขาพิมพ์หาฉันเขายัง
กันต่อครับ คืออะไรคะ เป็นไงบ้างคุณมด
หอมเลยอะ หอมบางที อยู่ในห้องเย็นๆเนาะก็ต้องนิดนึงนะมา หอมแล้วเย็นเห็นแล้วยอม

โควิดตอนนี้มันไม่เลือกว่าคนจนคนรวย

ขอให้ทุกคนปลอดภัยแล้วเดี๋ยววันจันทร์เรามานั่งดูกันใหม่

แล้วเดี๋ยววันจันทร์พี่หนุ่มกลับมาแล้วครับผม โอเคไป
ก่อนครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ